คุณผู้ชมคะร้านหมูกระทะร้านนี้บอกว่าเขาไม่ได้จัดโปรโมชั่นมาสามจ่ายสองนะคะ
ครับลูกค้ากลุ่มนี้มาสามคนแต่บอกพนักงานเก็บเงินว่ามาสองคนให้อีกคนนึงลุกหนีไป
อ๋อเหรอ แล้วเขาจับได้คือที่ร้านเขาก็มีกล้อง
เจ้าของร้านเลยบอกว่าใครรู้ตัวกลุ่มเนี้ยบอกนะ เดี๋ยวจะให้กินหมูกระทะฟรีเลย ครับ
ถ้าชี้ตัวได้เนี่ยค่ะตามภาพนี้นะคะ นี่กล้องวงจรปิดที่ทางร้านเขาบอก
นี่เห็นเห็นเลย จริงค่ะมันเห็นชัดๆเลยค่ะเจ้าของร้านบอกว่าขอประจานการกระทำของลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ
อ่า มาสามจ่ายสองไม่มีโปรโมชั่นนี้นะคะ ไม่มีค่ะอย่าหาทำค่ะ ไม่ได้มีนะ
คือพนักงานเนี่ยย้ำถามนะคะว่าลูกค้ามากี่คนครับลูกค้าตอบว่ามาสอง
อืมพนักงานก็เลยคิดเงินไปแค่สองคนแล้วให้เด็กผู้ชายเดินหลบไปเลยอะค่ะ
คือตอนที่พนักงานมามาคิดเงินเขาให้เด็กอีกคนนึงที่มาด้วยหลบไป อ๋อผมมาสองคน ใช่ ใช่
ทางร้านเลยบอกว่าอย่ามาบอกนะว่าไม่รู้อย่ามาบอกนะว่าเข้าใจผิด
ดูตามภาพในกล้องวงจรปิดมันดูเหมือนคุณจงใจ ดังนั้นใครรู้จักกลุ่มนี้ อ่า
อินบ็อกซ์ไปหาเจ้าของร้านหน่อยนะคะ เขาบอกว่าถ้าตามตัวได้เดี๋ยวทางร้านจะเลี้ยงหมูกระทะคนชี้เป้าค่ะ ครับ
เนี่ยทางร้านเขาบอกเห็นไหมเขามาร์คไว้เลยเนี่ยมีคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สาม ใช่
แต่พอพนักงานมาเก็บเงิน ให้เด็กผู้ชายเดินหลบไปค่ะพนักงานก็ถามย้ำแล้วนะว่ามากี่คนมากี่คน
ก็ยังยืนยันว่าสองนะคะนี่นะคะเขาก็เลยโพสต์เอาไว้เพราะว่าไม่อยากให้ใครทำนิสัยแบบนี้อีก
ในร้านอื่นอีก หรือว่าถ้ามันอาจจะเป็นเพราะความเข้าใจผิดจริง คุณก็รีบมาหาเจ้าของร้านเขา ค่ะ นะ
บอกว่ามันเกิดความผิดพลาดอะไรยังไงเกิดขึ้นใช่ไหม
เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ ไม่รู้เลยค่ะแต่ยังไงก็มาสามคนก็ต้องบอกคนเก็บเงินว่ามาสามคนสิคะ
ไม่รู้เกิดอะไรเดี๋ยวเราเราตามให้กันแล้วกันนะฮะเรื่องนี้นะครับ